ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เรายังคงติดตามความคืบหน้าในการตามหาสิบสามคนนะครับ
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ

ราชการจังหวัดเชียงรายให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับสื่อมวลชนในพื้นที่
บอกว่าเจ้าหน้าที่เหน็ดเหนื่อยทำงานมาเป็นวันที่สี่
วันนี้ถือว่ามีความคืบหน้ามากที่สุด

เราจะไปดูล่าสุดนะครับว่าในพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คุณทัศนัยโคตรทองรายงานสดเข้ามาครับ
คุณภาคภูมิคุณอรัชพรคุณผู้ชมครับ
ระหว่างที่เรากำลังรอปฏิบัติการของหน่วยซิล
รวมทั้งนักประดาน้ำที่อยู่ในถ้ำตอนนี้
ในช่วงนี้ผมจะพาทุกท่านนะฮะมาติดตามเรื่องของ
ภารกิจพิเศษของทีมข่าวของเราที่
มีการเกาะติดขึ้นไปบนภูเขา
เพื่อไปสำรวจหาปล่องเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ในการช่วยเหลือผู้ที่สูญหายในถ้ำหลวงแห่งนี้
ภารกิจวันนี้ได้เริ่มขึ้นในช่วงกลางวันของวันนี้

คุณผู้ชมคุณนิพนธ์ได้ตามมิสเตอร์เวิร์นกับทางด้านของกู้ภัย
กุศลศรัทธาของสุรธานี
เหนือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
เนื่องจากว่ามิสเตอร์เวิร์นนั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่ได้มีโอกาสเข้าไปสำรวจ
ทั้งบริเวณภายในถ้ำว่าด้านล่างเป็นอย่างไร
แล้วก็เป็นบุคคลที่เคยไปสำรวจด้านบนของเขา
ด้านบนนั้นลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไร
มีป่องตรงไหนมีโพรงตรงไหนที่สามารถจะเชื่อมโยงลงไป
ยังโถงด้านล่างของถ้ำได้
วันนี้ทีมข่าวของเราเป็นช่องเดียว
การเดินทางขึ้นไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ

ก็เป็นหินเป็นหน้าผาต่างเป็นต้นไม้ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
ก็เดินเข้าไปเนี่ยเดินเท้าเข้าไป
ก็ระยะทางค่อนข้างไกลเหมือนกัน
ก็จะเห็นเรื่องของอุปสรรคต่างมากมาย
พาช่างภาพของเราไปในจุดที่เขาเรียกว่าจุดอันตราย
เป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่มีบุคคลอื่นเคยเข้าไป
เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไป
แต่ว่าเราได้ข้อมูลจากบุคคลในพื้นที่ว่าตรงนี้

ที่สามารถจะโรยตัวลงไปยังโถงด้านล่างได้
ซึ่งวัดจากระยะทางที่มีการเดินไปในวันนี้
มันเท่ากันกับระยะทางในถ้ำ
จากด้านนอกถ้ำไปถึงโพรงด้านใน

ซึ่งทางด้านของมิสเตอร์วนก็คาดการณ์ว่า

มันน่าจะสามารถเชื่อมโยงลงไปที่โพรงด้านล่างได้
น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะไปเจอ
ทั้งสิบสามคนที่รอการช่วยเหลืออยู่
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นพื้นที่อันตราย

จากที่เห็นในภาพมันค่อนข้างเยอะพอสมควร
ทำให้ต้องมีการถอยกำลังแล้วก็ยุติปฏิบัติการ
แล้วก็กลับลงมาเพราะว่าฝนก็ตกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นภารกิจพิเศษที่เราได้ส่งช่างภาพของเรา
คือคุณนิพนธ์ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากปฏิบัติการพิเศษที่เราส่งช่างภาพขึ้นไป
นอกเหนือจากผมเองที่มีการรายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามตลอด
แต่วันที่ผ่านมาทุกช่วงก็จะมีผู้สื่อข่าวอีกสองท่านที่มาร่วมก่อติด
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาจนถึง
ณตอนนี้ก็ยังคงอยู่กับเราข้างผมก็คือคุณระวิการแก้วิจิตกับคุณอรพันธ์ขันทองคำ
คุณเลิฟกับคุณอ้อยที่มาร่วมพูดคุยกันกับเราในวันนี้
ต้องการที่จะมาให้เรื่องของประสบการณ์ในการทำงาน
อย่างน้องอรพันธ์เองเนี่ยจะเกาะติดกับเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่
เราเห็นความทุ่มเทของของทีมงานยังไงบ้างครับ
อย่างพี่นิพนธ์ช่างภาพนะคะได้ไปดูบรรยากาศการทำงานบริเวณบนถ้ำ บนเขาอืม
แต่ว่าดิฉันในส่วนของภาคพื้นดินบริเวณตรงนี้ต้องบอกว่าเห็นความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่
ที่มีการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่
เห็นถึงความช่วยเหลือนะคะที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะทำสุดกำลังสุดความสามารถที่จะช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต ให้ออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
เพื่อที่จะกลับสู่อ้อมกอดของบรรดาครอบครัวที่เฝ้ารออยู่หน้าถ้ำทุกวัน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของเราเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในทุกๆวันเพราะว่า รถเนี่ยมันติดหล่มนะมันเป็นโคลนเป็นเลนทุกคนต้องช่วยมือร่วมมือร่วมใจกันแบบนี้เราเราได้เห็น น้ำจิตน้ำใจของเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างครับที่ที่เรามาเกาะติดแบบนี้
ค่ะภารกิจแบบนี้ต้องบอกว่าการร่วมมือร่วมแรงช่วยเหลือกัน แบบนี้นี่จะทำให้ภารกิจที่มันเป็นไปได้ยากจะ สามารถประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนั่นก็คือน้ำใจของคนไทยทุกคนที่มาที่นี่ไม่มีใคร รู้จักกันแต่ว่าทุกคนมารู้จักกันที่นี่ด้วยภารกิจนี้ด้วย เป้าหมายเดียวกันก็คือจะช่วย สิบสาม ชีวิ อืมอืมครับ อืม อืม

ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เอ่อเหมือนเหมือนท่านมองเราอยู่ นาทีนั้นจนต้องเอ่อทีมงานทุกคนนะคะต้องแบบ ยกมือไหว้แล้วก็ ขอขมาบอกว่าทีมข่าวขออนุญาตเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งความเชื่อนี้ค่ะคือทำให้ตัวดิฉันเองรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของคครับ อืม อืมครับ อืม นที่ไม่เคยมาที่แห่งนี้รวม ไปถึงชาวบ้าน นะคะตลอด อืมครับ

ที่ความเชื่อส่วนบุคคล ค่ะ ครับ อืมอันนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งตลอดในวันที่ผ่านมาที่เรามาทำข่าวเนี่ยก็จะมีร่างทรงมีพระมีครูบาต่างๆหรือว่ามีชาวบ้านคุณพ่อคุณแม่เองก็เข้าไปทำพิธีกรรมทุกๆวันเหมือนเป็นการสร้างกำลังใจให้กับทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นใครก็ตามเป็นพวกเราเป็นทีมงาน

แต่ก็ทำงานกันอย่างไม่ย่อท้อแล้วครับทั้งสื่อมวลชนทั้งเจ้าหน้าที่ติดตามหาทั้งสิบสามคนให้ได้นะครับ